แต่ว่าเรื่องนี้คนที่ใช้ผิดไปเล่นผิด
โดยหมกมุ่นมากเกินไปเนี่ยก็มีความน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
กระทบต่อความมั่นคงของชาติ
เตือนด้วยว่าผู้เล่นต้องเคารพผู้อื่น
เคารพกฎหมายแล้วก็เคารพสิทธิ์ส่วนบุคคลนะคะ
แล้วก็ตามสถานที่แล้วก็จังหวัดต่างๆ
ก็มีคนเล่นเกมนี้กันอย่างแพร่หลายคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวสำคัญต่างๆในจังหวัดน่านนะคะ
เต็มไปด้วยกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มวัยกลางคนนี่แหละค่ะ
ตัวละครในเกมก็จะไปอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยว
ชุมชนหน่วยงานราชการหรือว่าแหล่งที่มีการเช็คอินมาก
แต่แปลกนะกรุงเทพเนี่ยไปทีไรก็ศาลเจ้าบ้างรูปปั้น กิเลนบ้าง แต่ จริงๆ
ที่เมืองนอกเนี่ยโปเกสต๊อปแบบนี้บ้านเราอยู่สารพระภูมิใช่ไหม

ไปเข้าสู่ศาสนามากขึ้น บอกว่าอุ้ยเผลออันแรกอาจจะแบบไปจับโปเกบอลไปไปจับโปเกมอน

จะใช้รถจักรยานยนต์แล้วก็รถจักรยานเป็นภาษณะนะคะ

ที่นั่นไม่พอไปที่ริมกว้านพยาวในเขตเทศบาลเมืองพะเยานะคะ
พบว่ามีคนพากันไปเดินไล่ล่าเก็บโปเกมอนนี่แหละ
ณ อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองไปถึงลานอเนกประสงค์หลังเทศบาลเมืองพะเยา
บางคนก็พาแฟนนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
เอาล่ะ เราไปล่าโปเกมอนกันที่รัก
สนุกสนานกันไปนะคะเป็นกิจกรรม
แต่ที่น่ากลัวเนี่ยบางคนขี่เองแล้วก็ปล่อยมือขณะขับรถไว้

เห็นด้วยนะคะนี่เห็นไหมเป็นกิจกรรมดูสิเขาซ้อนกันขนาดนี้
นี่หยุดหยุดเธอหยุดเราเจอโปเกมอนแล้วเราจะต้องล่ากันซะหน่อย

นี่ไงแต่นี่ไงขับมือเดียวไม่เอานะ

ถูกต้องคือน่ากลัวนะคะ
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วย

ไปรวมตัวกันล่าโปเกมอนเป็นจำนวนมากนะคะ
ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ
พลตำรวจตรีถากูล นัทธีศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยว่าเรื่องนี้ถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้น จึงต้องจัดตำรวจสายตรวจนะคะ
สังเกตการตลอดทั้งคืน เนื่องจากผู้ที่เล่นเกมเนี่ยจะก้มหน้าอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ตลอดเวลาอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือมีคนร้ายฉวยโอกาสก่อเหตุวิ่งราววิ่งชิงทรัพย์กันได้นะคะ
ไปดูกันที่สมุทรปราการบ้างนะคะบริเวณสวนสาธารณะริมเขื่อนศาลากลางก็ได้กลายเป็นแหล่งชุมนุมของเหล่านักล่าโปเกมอนทั้งมือเก่าแล้วก็มือใหม่ค่ะ
บางคนเนี่ยโอ้โหเพิ่งดาวน์โหลดมาเพิ่งหัดเล่น แต่สามารถจับโปเกมอนได้กว่า สามสิบ ตัวแล้วนะคะ
ขณะที่นักเรียนชั้นม สี่ คนหนึ่งเนี่ยบอกว่าการเดินหาโปเกมอนนั้นถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย
ถ้ามองเป็นแบบนี้ก็เป็นเรื่องดีก็ไปเล่นในที่ที่แบบไม่ค่อยมีรถเดินปลอดภัยแล้วก็ไปกับกลุ่มเพื่อนแบบนี้ดีนะ
หรือบางครั้งก็อย่างเมื่อวานเฟื่องมีที่เฟื่องไปเรียนก็ใช้เป็นกุศโลบาย
เรามาล่าโปเกมอนในการประชุมกันเถอะอะไรอย่างงี้ นะคะ อืม
ก็เป็นกิมมิกไปทำให้คนมารวมตัวกันได้มากขึ้น
ขณะที่พันตำรวจเอกนะคะกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

บอกว่าพบบางพื้นที่ได้เริ่มรับผลกระทบจากการเล่นเกมนี้แล้ว
อย่างเช่นการเล่นขณะขับรถนะคะทำให้การจราจรติดขัด
ทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของผู้เล่นและก็ผู้อื่นด้วย
ขอให้กลุ่มผู้เล่นเกมพิจารณาถึงความเหมาะสม
เคารพสิทธิ์ของผู้อื่นแล้วก็เคารพกฎหมายด้วยนะคะ
ทำให้โอ้โหคิดในใจจิตใจทำด้วยอะไรกันอยู่

เป็นตัวกำหนดการเก็บคะแนนเนี่ย
พบว่ามีการใช้สถานที่สำคัญบางแห่งเป็นจุดเก็บคะแนนหรือว่าไอเทม
ซึ่งก็มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศค่ะ

โอ้แล้วก็แบบถ่ายรูปกันมาเลยนะคะ

เมื่อกี้นี้น่ะไปเดินริมถนนก้มหน้าก้มตาก็น่ากลัวนะ
คือจะบอกว่าเกมเล่นได้นะเล่นได้เขาสร้างมาให้เล่นนั่นแหละ
เล่นได้ใครจะเล่นก็เล่นได้แต่ต้องมีสติ
ทุกอย่างทำต้องมีสติหมด อืม ใช่นะคะ ต้องมีสติ นะคะ ค่ะ อ่า
เพราะบางทีโปเกมอนก็ไปอยู่ในที่ที่มีเป็นสถานที่ต้องห้าม
หรือว่าสถานที่ที่มีความปลอดภัยสูงนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าผู้ผลิตเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาหรอกอืม